มาติดตามกันต่อเนื่องสำหรับคดีวินรถจักรยานยนต์ตีกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วงสาย

ตอนนี้ศาลจังหวัดพระขนงอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุ
วินรถจักรยานยนต์ตีกันแล้วนะครับ
โดยตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นทั้งหมดยังให้การภาคเศษ
นายปียะภวงเกษรนายบรังสรรสอนชัยกร

ระหว่างกลุ่มวินรถจักรยานยนต์ย่านอุดมศุกร์
ถูกนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ

ซึ่งระหว่างการเดินทางเข้าห้องสอบสวน
นายปียะได้ยืนยันกับสื่อมวลชนสั้น
บอกว่าไม่ได้เป็นคนยิงนายวีรวัตรพึ่งครุฑ

พนักงานบริษัทขนส่งพัสดุเอกชน

ได้ยิงเขาป่ะฮะ ไม่ได้ยิงครับ

วันนี้ภายหลังจากการสอบปากคำทั้งสามคน
แล้วเสร็จนะครับพนักงานสอบสวนสนบางนา
ก็จะนำตัวทั้งหมดไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนง

พร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัวทันทีนะครับ
เนื่องจากถือว่าเป็นคดีอุกชะกันที่มีอัตราโทษสูง
หากได้รับการปล่อยตัวก็เกรงว่าผู้ต้องหานั้น
จะหลบหนีไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีนี้นะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกนครทองพาณิชย์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางนาเปิดเผยครับว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคน

ว่าไม่ได้นำอาวุธปืนไปร่วมก่อเหตุ
ซึ่งผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับ
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอ
ก็เชื่อได้ว่าทั้งสามคนร่วมกันกระทำผิดจริงนะครับ

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลพระขนง
ลงเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสอง นะครับ
แล้วก็เป็นหมายจับในข้อหาครอบครองอาวุธปืน

ก็มีการเข้าไปจับกลุ่มพร้อมของกลางอาวุธปืน
ขนาดจุดสี่ห้ามมหนึ่งกระบอก

ว่าไอ้อาวุธปืนที่ถูกอะไรเก็บมาเนี่ยนะฮะ
เอาไปใช้ในการยิงหรือเปล่านะครับ

ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เพิ่มเติมนะครับ
ได้แก่นายประมุกวิเชียนดิหลกกุล
ซึ่งนายประมุกก็คือหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์อุดมศุกร์ซอยหนึ่ง

มีภาพข่าวออกมาเลยว่านายประมุก
เป็นคนที่ถูกรุมทำร้ายเหมือนกันนะครับ

ก็คือนายจีรพงศ์วิบูลรัชกิจหรือว่าเบส
เป็นอดีตเจ้าหน้าที่มูลที่แห่งหนึ่งนะครับ
นายมานพมิ่งมงคล และก็นายพันศักดิ์พระทรัพย์

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืน

ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว
ร่วมกันพกพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
แล้วก็ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นนะครับ

คือตำรวจเขาก็ดูหลักฐานตามภาพตามคลิปนะ

เหมือนจะชักอะไรออกมาจากกระเป๋า
ก็ต้องถูกออกไม้จับแล้วก็นำตัวมาสอบสวนนะฮะ

นายจีรพงศ์วิบูรณรัชกิจอดีตเจ้าหน้าที่มูลที่แห่งหนึ่ง

ล่าสุดเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไว้ชั่วคราวภายในสถานีตำรวจ
ซึ่งคาดว่าวันนี้จะมีผู้ต้องสงสัยที่ได้รับการติดต่อ
ทยอยมาพบพนักงานสอบสวนอีกหลายคนนะครับ
เพราะว่าก็มีผู้ที่ร่วมก่อเหตุกันเยอะนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดมันก็มีกระแสข่าวตีกลับพนักงานเคอรี่ไปอีกนะครับ
เพราะว่ามีภาพออกมาว่าพนักงานเคอรี่ก็ไปร่วมรุมทำร้ายนายประมุก
เอาค้อนไปทุบเขาแล้วก็บอกว่าแม่ของพนักงานเคอรี่

ใช่นะครับตอนนี้ตัวภรรยาของพนักงานเคอรี่คนนี้
ก็ได้เห็นภาพเหล่านั้นแล้วก็ยืนยันว่าอ่า
ในภาพก็เป็นสามีของตัวเธอเองจริงนะครับ
แต่ว่าครอบครัวทั้งตัวเธอภรรยาเอง
แล้วก็แม่ของผู้เสียชีวิตพนักงานเคอรี่เนี่ย

ลูกชายไปร่วมทำร้ายร่างกายนายประมุกด้วยหรือเปล่า
เพราะจากการให้สัมภาษณ์แม่ให้สัมภาษณ์มาโดยตลอด
ว่าแม่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ลูกชายกลับมาอยู่ที่บ้าน
ส่วนที่เห็นเป็นภาพว่าแม่ออกไปยืนดู
อันนี้แม่บอกนะว่าตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้า

แล้วพอเห็นเหตุการณ์อะไรแม่ก็ออกไปยืนดู

รักษาความปลอดภัยและจราจร

พลเอกประวิทย์ก็ตอบสั้นค่ะว่าเรื่องนี้
มีการสั่งการให้ไปดำเนินการแล้ว
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าหลังจากนี้ต่อไปด้วยนะคะ